เรื่องของเคล็ดลับในการกินเจแล้วก็เสริมดวงเสริมความเห็งด้วย
อยู่กับอาจารย์คาทาชินบัญชรตรงนี้แล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์แต่เมื่อกี้รวมหลายจังหวัดไปแล้วแต่เห็นอาจารย์ไปจันทบุรีด้วย
ไปทุกปีเลยที่วัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรี
โรงเจบ้วนเฮงเจตัวก็ร่วมกันกับศาลพระวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ศาลเจ้าแม่กวนอิมริมน้ำ ครับ
แล้วก็โรงเจเม่งหงีเจตัวที่จันทบุรีนี่เขาก็จัดใหญ่ ยิ่งใหญ่เหมือนกัน
แล้วก็ใช้ผักปลอดสารพิษนะครับรวมไปถึงการแจกอาหารเจก็ยังมีอยู่
รักษาระยะห่างตรวจวัดอุณหภูมิใช้เจลแอลกอฮอลล้างมือ
แล้วก็เปลี่ยนจากการเดินเป็นการใช้นั่งบนรถ ในขบวนแห่ต่าง อ๋อในขบวนแห่ต่าง
ก็จะนั่งอยู่บนรถเอาเพื่อความรวดเร็วแล้วก็จะได้น้อยคน
แล้วก็ไปเชิญเจ้าจุดตะเกียงเพื่ออัญเชิญกิวอ้วงหุกโจ้
เสด็จลงมาอันนี้เป็นการเปิดเทศกาลเจเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมา
ก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่จัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวจันทบุรีด้วย
อาจารย์ครับพูดถึงเรื่องของอาหารเจหน่อย
ลับในการทานอาหารเจให้ถูกหลักถูกเจถูกใจแล้วก็ได้บุญด้วยอาจารย์
ถูกหลักถูกเจถูกใจแล้วก็ได้บุญ
อันแรกก่อนเลยตั้งปณิธาน ครับ
การที่เราตั้งปณิธาน ก็จะส่งผลให้จิตของเราเนี่ยมีพลัง มีเป้าหมาย
แต่เคล็ดลับอีกสำคัญก็คือ ให้รับประทานผักให้ได้ครบทุกสี
สีเขียว สีส้ม สีแดง สีม่วง สีเหลือง เพราะฉะนั้นอย่างฟักทองอ่าแล้วก็ทานได้ ครับ อือฮึ
คือทานให้ครบสี ธัญพืช ก็ทานให้ครบ

อันนี้สำคัญเลยเพราะว่าถ้าตามหลักโหลศาสตร์เนี่ยจะได้ครบทั้งห้าธาตุ
สีต่างจะแทนทัศน์น้ำไม้ไฟดินทอง
เห็นไหมว่าเข้ากับหลักของวิทยาศาสตร์
และสุดท้ายนั่นก็คือถือศีลกินเจแล้วเนี่ย
อธิษฐานจิต ส่งบุญนี้ ให้กับคนอื่นด้วย
ตรงนี้นี่สำคัญเพราะตอนนี้พลังของใจของเราเนี่ย
ก็จะมีพลังบวกที่เพิ่มขึ้น
จริงแล้วการทานเจเนี่ยเคล็ดลับก็คือมัน
ทำให้ยังไงรู้ไหม มีความตั้งใจมั่น ครับ
สองฝึกวิริยบารมีคือความบากบั่นภาคเพียร
สามฝึกขันติบารมี ความอดทนอดกลั้น
เพราะเวลาเราทานเจเนี่ยอย่าทานแค่ร่างกาย
เราได้จิตใจด้วยก็คือการถือศีล
เพราะฉะนั้นกินเจอย่างเดียวไม่พอต้องถือศีล
การถือศีลกินเจถึงจะถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์
ใจนี่แปลว่าไม่มีคาว
ใจก็คือเจเนี่ยแปลว่าไม่มีคาว
งั้นก็ไม่ใช่ข่าวแค่เฉพาะอาหาร
แต่ต้องเป็นเรื่องของความคิดเรื่องของการกระทำ
ถ้าสองสามเรื่องนี้บวกกันได้นี่จะเป็นเคล็ดลับ
ที่เมื่อทานเจแล้วจะได้เขาเรียกว่าได้บุญบารมี มาก ครับ
บางคนเนี่ยบอกเอ๊ะแล้วเผลอ

ทานไปแล้วตอนแรกวางอยู่ใกล้ๆกัน
นึกว่าน้ำเต้าหู้ปรากฏเป็นนม ครับ

ไม่แตกสิ เพราะว่าอันที่หนึ่งเราเราไม่ได้ตั้งใจ อ่าฮะ ครับ
ก็ง่ายก็แค่ขอขมาไป
แล้วก็ถ้ากลืนไปแล้วก็แล้วกันไป
ถ้ายังไม่กลืนเราก็คายไป
เวลาเราจะทำอะไรในชีวิตเนี่ย

เย็นเย็นเชงซิมก็แปลว่าสบายใจ
ก็อย่าไปถือจนเรียกว่าเราเครียด
แล้วก็บางคนก็จะถามว่าใส่สีเสื้อผ้ายัง ไงเออเออครับครับ

วิตง่ายเหลี่ยงเลี้ยงอย่างที่อาจารย์บอก

เพราะว่าเป็นสีเขียวนี่เป็นสีแห่งความสดชื่นธาตุไม้

บางคนบอกใส่สีแดงมันคือเลือดไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะสี แดงคือสี ครับ
ชาวจีนถือว่าสีแดงเป็นสีมงคล
แม้แต่คำว่าไม่มีข่าว
เขายังเขียนด้วยสีแดงเลย
คือใจหรือเจเขียนด้วยสีแดง
บนพื้นสีเหลือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะใส่สีแดงไม่ว่า
เพราะ แดงของชาวจีนไม่ได้หมายถึงเลือด ครับ
ชาวจีนหมายถึงสีของพระอาทิตย์ ครับ

ในช่วงเช้าเพราะฉะนั้นตรุษจีนเขาก็จะใส่สีแดง ครับ
เพราะฉะนั้นสีแดงเลยถือว่าเป็นสีแห่งความเป็นมงคล มงคล

อยากจะฝากอะไรถึงคนที่มีความมุ่งมั่นในการกินเจ

แต่ว่าอยากทำดีทำบุญถือศีล

น้อมใจโมทนาบุญกับคนที่กินเจ
คนกินเจก็ไม่ต้องไปมองว่าคนไม่กินเจเขาไม่ได้บุญ
อย่างนี้คนกินเจก็ไม่ได้บุญ

คนไม่กินเจ ก็จะไปบอกว่ากินเจเชย

ก็น้อมใจไปว่าโอ้เขาได้กินเจอย่างน้อย

มันก็จะทำให้รักกัน

ทั้งคนที่ไม่กินเจ
อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็โมทนาบุญ

กับผู้ที่เป็นเจอิ้ว
คือรับประทานเจ ทุกท่าน

กับผู้ที่ไม่กินเจทุกท่าน
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน

โอ้โหเรื่องเจเนี่ยเป็นเรื่องของใจจริงนะอาจารย์นะฮะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์คาทาชินบัญชรด้วย
มาบอกเคล็ดลับเรื่องของเทศกาลกินเจ